วานนี้นะคะที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอคลองขลุงนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะมาเอะอะโวยวายเสียงดังเลย
เขาบอกว่าผมเนี่ยไปรู้ข้อมูลมาว่าในชุมชนเนี่ยมีคนขายยาบ้า
ผมก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจตำรวจให้ผมรอสองชั่วโมง
ผมรอไม่ไหวผมมีข้อมูลสำคัญเนี่ยผมอยากแจ้งความ
เขาบอกแบบนี้เลยนะคะเขาก็เลยบอกแจ้งความได้ไหมที่
ที่ว่าการอำเภอเนี่ยเจ้าหน้าที่แก้ปัญหาอย่างไรไปดูภาพกันค่ะ
มึงมามึงถอดชุดมามึงถอดชุดมากูมา มึงเก่าจังเลยมึงอะมึงถอดชุดมา อย่า
ลูกผมยังเล็กอยู่ใช่ไหม

เขาอยากแจ้งความมาค่ะคอมมาโต๊ะมาร้อยเวรมา
พอเท่านั้นแหละผู้ชายคนนี้ช่วงเวลาที่เดินมา
กำลังจะนั่งเพื่อแจ้งความตำรวจรวบเลยค่ะ
เพราะว่าใช้เวลาคุยครึ่งชั่วโมงคุยไม่รู้เรื่องต้องรวบตัวไปคุยกันแล้วนะคะ
เอาอย่างแรกเลยไปตรวจปัสสาวะก่อน
ปรากฏว่าปริมาณแอลกอฮอล์สูงสูงเกินกว่ากฎหมายกำหนด

เมามาเมามานะคะส่วนสาเหตุที่ผู้ชายคนนี้มาโวยวายหน้าอำเภอ
เขาบอกว่าเขาถูกขู่ฆ่าเพราะไปรู้เบาะแสเด็กส่งยาเสพติดในชุมชน
ไปแจ้งความที่ป้อมสายตรวจแถวบ้านเขาไม่รับแจ้ง
ไปโรงพักก็ไปนั่งรออยู่สองชั่วโมงตำรวจไม่สนใจรับแจ้งเลย
เขาก็เลยมาโวยวายที่หน้าอำเภอแบบนี้นะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราโทรศัพท์ไปสอบถามนายภูผาทิมาสาร
ทำไมต้องไปสอบถามคนนี้เพราะเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านต้องรู้ข้อมูลของลูกบ้านนะคะ
เล่าให้ฟังว่าชายคนนี้อยู่กับแม่สองคน
เอะอะโวยวายเวลาเพื่อนบ้านจัดงานในซอย
ก็จะออกมาด่าคนอื่นไปทั่ว
แม้แต่เปิดเพลงเสียงดังก็ออกมายืนด่าอยู่หน้าบ้าน
ส่วนเรื่องยาเสพติดที่เขาว่าอ้างเนี่ย

เพราะไปรู้เบาะแสเนี่ยนะคะผู้ใหญ่บ้านบอกว่ายังไม่ทราบข้อมูล
เรื่องเกี่ยวกับเขาดื่มสุราและออกมาโวยวายเอาจัดการไปอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ถ้าเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของเสพยาเสพติดที่เขาบอกไปรู้มา

ความจริงก็ต้องฟังเขาด้วยต้องไปสืบมาในเรื่องของยาเสพติดในพื้นที่นะครับ